คู่รักคู่ลุ้นที่ดูเหมือนว่าจะลุ้นกันไม่ไหวแล้วนะ

ในสเตตัสว่าความรู้สึกดีที่มีให้แก่
กันแต่พอไปถามสเตตัสล่าสุดคุณ

ที่ผ่านมาคืออะไรไหนบอกว่าแฮปปี้กันดี
ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่
สำหรับกองเชียร์คู่จิ้นโดมพรีนนะคะ

ไม่มีการพัฒนาไปมากกว่านี้แล้ว
ที่หลายคนพยายามลุ้นว่าให้เป็นแฟนกันไปเลยแล้วกัน

ยังบอกอีกว่าช่วงนี้มีเวลาในการพูดคุยกับพรี

โดยนักร้องเสียงทรงพลังบอกถึงสาเหตุ
ที่ทำให้ต้องห่างกับน้องพรีนเนี่ย
บอกเลยว่าเจ้าตัวใช้เวลาทุ่มเทกับงานทั้งในวงการ

ตอนนี้โดมเขากำลังทำเป็นเท่าแก่นะคุณ
เปิดร้านอาหารจะเปิดเร็วนี้แล้วไง
เวลาก็เลยไม่ค่อยมีไปเจอน้องเหมือนเมื่อก่อน
ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่ดูว่าจะลุ้นได้อีก

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากโดมดีกว่าว่าตกลงแล้วโสดจริงไม่จริงค่ะ
อย่างที่บอกว่ามันเริ่มต้นจากความเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเออ มันก็ มันมันเป็นความรู้สึกที่ดีถ้าเกิดเราจะมอบให้กับให้ให้เป็นความรักซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยคุยกันตั้งแต่ตกลงตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับว่าว่าเรา
ก็จะแบบค่อยค่อยเดินเดินไปเรื่อยผมทำร้านเยอะ
มากตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจนจน
บางทีเราก็แบบไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างนี้ครับไม่ได้เฮิร์ตค่ะ

จริงมันก็เป็นความรู้สึก เล็กน้อย

เรารู้สึกว่าเออถ้าถ้ามันมันอยู่ในสถานะแบบนี้แล้วมันโอเคที่สุดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดี เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทย
รัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวี
ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย
แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป